นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีติดตามข่าวสารเข้มข้นกันต่อนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ต้อนรับอาจารย์ล่ำภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะคะ

น้ำส้มล่าสวาสตร์ลูกค้าวางยาเทรนเนอร์สลบสองวัน
โอ้โหน่ากลัวมาก คือพี่คนนี้ที่เนี่ยอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์
แล้วรับไปเขาเรียกอะไรเทรนด์ส่วนตัวที่บ้านอะแบบไพรเวทอะปรากฏว่า
ค้าเอาน้ำส้มให้ดีพี่เขาไปดื่มที่นั่น เอามาดื่มที่บ้านหลับไปสองวัน โอ้ถ้าดื่มที่ที่นั่นนะ ที่ของลูกค้าเนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องชื่นชมนะคะไหวพริบดีมาก
ช่างสังเกตสังการนะคะทำไมถึงรอดมาได้น่าติดตามมากเลย
นี่ดูนะต้นแขนตรงติ่งหูผมเนี่ยต้นแขนเขาใหญ่กว่าต้นขาผมอีก
โดนเลยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูข่าวนี้น่าสนใจ
ทีเดียวจริงแต่ว่าข่าวแรกในข่าวเช้าหัวเขียว
ผมอยากจะให้คุณสุภาพสตรีน้องปุ้ยได้ดูข่าวนี้
แล้วเดี๋ยวบอกผมหน่อยว่าหลังข่าวนี้คุณรู้สึกยังไง
เรื่องนี้คุณไผลลิกเอามาเปิดเผยเป็นความรุนแรงในครอบครัว
สามีปุ้ยดู อุ้ยทำไมเตะอย่างนั้นน่ะ
นั่นคือเมีย ผู้ชายที่ทุบ คือผัว โอ้โห เดี๋ยวนะ
ผู้หญิงเสื้อแดงคืออาม่าแม่ของผัวก็พยายามห้าม
เมียหรือกระสอบทรายอะนะ เออนี่เลี้ยงด้วยลำแข้งของจริง
ไม่ยั้งเลยดอมเอ้ย ทั้งเตะทั้งเอามือทุบนะฮะนี่นี่
นี่แหละครับเรื่องนี้คุณไผลลิกสสกำแพงเพชรนะครับ
เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผย
เป็นภาพที่นะฮะสามีซ้อมภรรยานะครับซ้อมภรรยาคือ
แอนอะไรบ้างผมบรรยายไม่หมดหรอก
ตบเตะต่อยทุบเหยียบกระทืบ

คือเป็นการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะ
หลายวันหลายครั้งแต่ละครั้ง

นี่คืออีกมุมหนึ่งโอ้โห

อยู่กันสองคนกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มีทั้งต่อหน้าลูกด้วยนะ
ต่อหน้าแม่สามีด้วยนะ
เนี่ยครับถูกทำแบบนี้เป็นสิบสิบครั้งครับ

เคยไปแจ้งความแล้วตำรวจไม่สามารถเอาผิดอะไรสามีได้

หนำซ้ำนะฝ่ายหญิงยังถูกทำร้ายหนักขึ้นเรื่อย
แล้วฝ่ายชายท้าไปฟ้องหย่าเอา
พอฝ่ายหญิงจะไปหย่าโดนอีก
คุณไผ่นะฮะก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้คุณไผลลิกเนี่ยพาผู้เสียหายนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าจากตำรวจที่สอนอสุทธิศาลนี่นี่
คนนี้คุณไผลลิกนะ คุณแอนเล่าบอกว่า
สามีเนี่ยเป็นลูกชายอดีตอายการแต่ง
แต่งงานอยู่กินกันมาห้าหกปีแล้วมีลูกสามคนแน่
ที่ผ่านมาถูกสามีทำร้ายเป็นสิบครั้งครับ
นับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วก็ทำร้ายร่างกายแต่ละครั้ง
สามีขู่จะเอาให้ตาย ขวาคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเอาให้ตายลองฟังดูหน่อยฮะ
มีข่มขู่บอกว่าอีกครั้งหนึ่งกูเอามึงตายแน่อะไรอย่างนี้
ก็คือตอนแรกเราออกมาจากบ้านเขาแล้ว
แต่ว่าทางคุณแม่เขาก็บอกว่าช่วยกลับไปอยู่ในฐานะแม่ของลูก
เพราะว่าเป็นห่วงเด็กเป็นห่วงจิตใจลูกและตัว
ซึ่งตัวเราเองเราก็เห็นว่าลูกเขายังมีความสุขอยู่กับพ่อ
เขายังรักพ่อเขายังเรียกพ่อยังเล่นกับพ่อ
ยังหัวเราะเราก็โอเคเรายอมแลกตรงนั้นเราอยากเห็นรอยยิ้มของลูก
ปัจจุบันคุณแอนซึมเศร้าไปแล้วคุณผู้ชม

ต้องรับประทานยาบำบัดรักษานะฮะ

เธอกินยาไป แล้วเธอนอนหลับไป
พอสามีกลับมาทำร้ายเธอทั้งทั้งที่เธอไม่รู้สึกตัวนั่นแหละโอ้โห
มาถึงรู้ว่าโดนทำร้ายเพราะอะไรรู้ไหม

ไปดูคดีกันบ้างฮะพันธุ์ตำรวจเอก

แต่คนที่เข้าแจ้งเป็นน้องชายของคุณแอน

แล้วก็ไม่ได้มีการส่งมอบหลักฐาน
ภาพจากกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานอื่นเข้ามา
ทำให้ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ครับอีกทั้งตำรวจเนี่ยไปพบผู้ก่อเหตุที่บ้านแล้ว
ในวันเกิดเหตุนั่นแหละแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก
เพราะผู้เสียหายยังไม่ได้แจ้งความคือเธอไม่ได้แจ้งเอง
อย่างไรก็ตามครับหลังจากพบผู้เสียหายแล้วก็ได้คลิปหลักฐานเพิ่มแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้งเพื่อดำเนินคดี
ซึ่งจากคลิปที่เกิดขึ้นพิจารณาแล้วว่าเข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ส่วนจะถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือไม่โอ้โหผมตอบแทนเลย
เอกสารก็ต้องรอแหละอันนี้คงน่าจะสาหัสแหละครับ
คุณผู้ชมว่าสาหัสไหมฮะแบบนี้นะฮะอย่างไรก็ตามแต่ตำรวจเขาต้องรอ
ใบรับรองแพทย์นะครับ โหเป็นไงปุ้ย อืม ไม่ไหวอะ ค่ะ